ที่ระยองฮะมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาไปบนบานสารกล่าวให้น้องชายหายป่วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อหายป่วยจริงแฮะ
ไปดูกันหน่อยแต่คุณได้เห็นบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้ว

ไม้ค้ำอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่มีการจุดประทัดด้วย

มันเกี่ยวข้องกันแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปกันที่วัดนี้ก่อนวัดโขดทิมธารามอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
วันนั้นฮะมีสามหนุ่มสามมุม
เขานำไม้เท้าผ้าสามสีประทัดอีก
พร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนมาถวายที่ศาลเนี่ยนะฮะ

แล้วก็พากันเดินพยุงพยุงไปตรงนี้

งงดิถามว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถาม
หนึ่งในนั้นก็คือคุณมนตรีคงม่วง

นี่เขาบอกแบบนี้ว่าน้องชายของเขาก็คือคุณสุวัสดิ์ทองดำ

เทวดาวัยทัศน์ ที่อยู่บริเวณตรงต้นโพของทางวัด
บนว่าถ้าน้องหายดีนะเดินได้แล้วก็จะมาแก้บนด้วยการจุดประทัด
และนำไม้เท้าค้ำดวงชะตามาถวาย
พอจะเก็ตหรือยัง พอจะ นึกออก หรือยัง มีไม้ค้ำไม้ค้ำด้วย ป่วยมาประมาณเดือนกว่าแล้ว ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะคุณสุวัสดิ์เขาอาการดีขึ้น
ตัวน้องชายของคนที่มาบนบานดีขึ้นฮะเดินได้ด้วย
แล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยคุณนักข่าวเชื่อไหม
ก่อนที่ผมจะเดินทางมากันที่เนี่ยกับพี่ชายผมเนี่ย
มาบอกให้ผมว่าบอกบอกผมว่า
เฮ้ยอย่าลืมมาแก้บนนะ อะไรที่สัญญาไว้อย่า ลืมมาทำนะ เอา ค่ะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา

ฮะสุดท้ายก็มาพร้อมกับอะไร
ไม้ค้ำเอามาค้ำไว้ที่ต้นโพฮะ

ก็ต้องค้ำจุนดวงแล้วก็โชคชะตาไง
แล้วก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวเทวดาจะช่วยดูแลโชคชะตาให้กับเรา
ไปถามอีกหนึ่งท่านนะฮะลุงปราโมทวงฉัดชาวบ้านที่อยู่บริเวณวัดนั่นแหละ
เขาบอกว่าอย่างนี้โอ้ยคุณนักข่าวเอ้ยนี่ไม่ใช่กลุ่มแรกคนแรกที่มาขอ
คนอื่นเขาก็เคยมาขอกันทั้งนั้นแหละใครที่เจ็บป่วยนะมาขอให้หาย
ก็เหมือนหายจริงฮะเหมือนกับว่าเอาดวงมาฝากเอาไว้กับเทวดาที่นี่ค่ะ
ช่วยดูแลครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าเจ็บป่วยอะไรยังไงผมก็แนะนำอย่างนี้ว่าไปหาหมอ
แล้วก็ทำตามที่คุณหมอเขาแนะนำ ส่วนเรื่องของการดูแลจิตใจ ค่ะ
ผมบอกว่าการไปขออย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งมันเป็นการรักษาจิตใจ ค่ะ
แล้วการมาถวายพวกไม้คงไม้ค้ำมันก็เหมือนเป็นการค้ำจุนดวงชะตา
แต่ถ้าจะไปค้ำประกันใครก็ขอให้คิดอะไรให้ดี
อย่าไปค้ำประกันใครมั่วตัว
ซื้อนั่นเป็นล้านสี่ล้านห้านะ
ค้ำประกันหมดเลย สุดท้ายเป็นยังไงอุ๊ยคน
หนี ไง คนทำโอ๊ยคนละเรื่องแล้ว ลำบาก ไง
วเอาเป็นว่านี่คือการเป็นการให้กำลังใจตัวเองจนหายป่วย
แล้วเห็น ไหมเนี่ยคนป่วย เดินยิ้มมาเลย ครับใช่